ไปดูที่ปัตตานีกันหน่อยตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ถือว่าน่าห่วงเหมือนกันนะคะ
ผู้ว่าสั่งห้ามบุคคลเดินทางเข้าออกจังหวัดแล้ว
เพราะว่าเป็นพื้นที่รอยต่อกับยาลาแล้วก็นราธิวาส
เพราะตอนนี้ผู้ป่วยโควิดสะสมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสาม รายแล้วค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีตัดสินใจเลยนะคะว่าขอประกาศให้ปัตตานีเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทั้งพื้นที่ สิบสอง อำเภอของปัตตานี
เพราะว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสี่รายจากเมื่อวานยี่สิบเก้ารายเป็นสามสิบสามรายแล้วค่ะ
มีคำสั่งห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกข้ามเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานี
นับตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
แต่เพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาลหรือได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ซึ่งบรรยากาศการตั้งจุดตรวจของปัตตานีในวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งด่านกันเข้มงวดมาก
เฝ้าระวังไม่อนุญาตให้ใครเดินทางเข้าหรือออกจังหวัดเลยนะคะ
ทำให้ด่านก่อนเข้าเทศบาลเมืองปัตตานีมีรถติดยาวกว่า สอง กิโลเมตร
คือเอาง่ายทุกคนนะคะต้องลงมาวัดไข้
ต้องจอดลงมาวัดไข้ทุกคนนะคะต้องคัดกรองอย่างเข้มงวดเลย
ส่วนสถานการณ์ที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ
มีแรงงานและนักท่องเที่ยวชาวไทย สองร้อยห้าสิบ คน
เดินทางมาจากมาเลเซียเพื่อข้ามแดนมาประเทศไทยตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
รถตู้เนี่ยยี่สิบกว่าคันรอรับอยู่ที่ด่านพรมแดนวังประจันทร์
พอรู้ข่าวว่าด่านวังประจันทร์จะเปิดให้เข้าได้ในวันนี้
ซึ่งจริงแล้วทางด่านอนุญาตเฉพาะคนที่มีใบรับรองแพทย์
แล้วก็ใบรับรองจากสถานกงศูนย์เท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่ว่าใครก็ผ่านเข้ามาได้
แต่ล่าสุดจากการหารือของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องฝั่งไทยเนี่ยยืนยันบอกว่าจะทำตามคำสั่งเดิม
คือให้กงศูนย์ไปเจรจากับคนไทยที่รออยู่ที่ตลาดนัดชายแดนเก่าฝั่งมาเลเซีย
ว่าถ้าคุณไม่มีใบรับรองแพทย์ไม่มีใบรับรองจากกรมศูนย์เนี่ยคุณเข้าไม่ได้
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับแรงงานไทยที่มารอกันแต่เช้าค่ะ
เขาบอกว่านี่เขาอดข้าวมาทั้งวันเพื่อจะเดินทางกลับเข้าประเทศ
แล้วมีคนไทยรอจะกลับอีกเป็นพันเลยคุณจะไม่ให้ผ่านเข้ามาจริงจริงเหรอ อืมโอ้อะ